แม่ของเด็กชายวัยสิบขวบที่รัชบุรีได้ร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
หลังจากที่ลูกชายวิ่งเล่นที่โรงเรียนแล้วก็ถูกไฟดูดจนเสียชีวิต

แม่ของเด็กชายวัยสิบขวบที่เสียชีวิตเปิดเผยถึงเหตุการณ์ความสูญเสียว่าขณะลูกชายของเธอวิ่งเล่นกับเพื่อนอีกสี่คนบริเวณสนามเด็กเล่นหลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วทั้งหมดได้วิ่งมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุที่มีเสาไฟฟ้าโดยมีสายกราวหรือสายดินติดอยู่ที่เสา
ขณะที่พื้นปูนบริเวณนั้นเปียกน้ำ
และลูกของเธออยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าประมาณหนึ่งเมตร
ลูกชายของเธอก็ล้มลงไปนอนกับพื้น
เพราะถูกกระแสไฟฟ้าดูดและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
โดยก่อนหน้าที่ลูกชายของเธอจะถูกไฟดูด
ก็เคยมีเด็กถูกไฟดูดมาก่อน
จึงอยากให้ทางโรงเรียนเข้ามาแสดงความรับผิดชอบ
และเยียวยาที่ต้องสูญเสียแก้วตาดวงใจ
จริงแล้วมันเป็นเหตุที่สามารถป้องกันได้ค่ะ
คือเอาตรงอะก็คือสายไฟอะ
เสาไฟต้นนี้มันไม่ควรจะมีอยู่นะบริเวณนั้น
เพราะว่าเด็กเยอะด้วยแล้วเท่าที่คุยคุยกับตอนที่เกิดเหตุ

ประมาณสามสี่จุดที่มันเป็นเสาไฟ
จริงแล้วเขาก็เขาบอกว่ามันสามารถที่จะแบบว่าทำสายลอยผ่าน

ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนเปิดเผยว่าทางโรงเรียน
ไม่ได้นิ่งนอนใจและเบื้องต้น
มอบเงินช่วยเหลือแก่แม่ของเด็กเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท

ก็ได้ช่วยออกค่าใช้จ่ายจัดงานศพ
ซึ่งหลังเกิดเหตุได้มีการตรวจสอบ
แต่ไม่พบว่ามีกระแสไฟฟ้ารั่วที่เสาต้นที่เกิดเหตุ
และสงสัยว่าเหตุใดเด็กถึงถูกไฟช็อตเพียงคนเดียว
ขณะที่เด็กที่วิ่งเล่นด้วยกันไม่เป็นอะไร
ขณะเดียวกันที่โรงเรียนก็มีอุปกรณ์ตัดกระแสไฟฟ้า
หากมีไฟฟ้ารั่วเบรกเกอร์ก็น่าจะตัดกระแสไฟ
เราก็ไม่ได้ว่าเป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนจะให้เกิดขึ้นนะคะถือว่าเป็นอุบัติเหตุ
ในส่วนที่เราดูแลเบื้องต้นในครั้งแรกนะคะสำหรับค่ารักษาพยาบาลเนี่ย
โรงเรียนดูแลมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันแรก
พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยคุณแม่เขาร้องขอมาว่า
ให้ทางโรงเรียนเป็นคนจัดงานศพให้กับเขาได้ไหม
ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยจัดงานศพให้เขาโดยที่
ทางผู้ปกครองไม่ได้จ่ายเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะจนกระทั่งวันเผา
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนบาท
สำหรับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้สำหรับจัดค่างานศพนะคะที่โรงเรียนจ่ายไป
ขณะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบ้านโป่ง
ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แต่ก็ได้ฝากเตือนไปยังโรงเรียนหรือสถานที่อื่น
ว่าไม่ควรก่อสร้างหรือติดตั้งวัสดุใด
เช่นหลังคาปกคลุมบริเวณเสาไฟฟ้า

จนเป็นเหตุให้ฉนวนหุ้มสายไฟฟ้าชำรุดหรือเสื่อมสภาพ
และอาจเกิดอันตรายได้
โดยปกติเนี่ยมันเสาไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ควรจะมีอะไรเข้าไปห่อหุ้มรอง
เพื่อ เวลามีปัญหาเนี่ยเราจะเข้าไปแก้ไขมันจะขึ้นไปลำบาก
โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะไม่รั่ว
แต่แต่เคสเนี้ยอาจจะเป็นปัญหาที่ผมว่าเนี่ยอาจจะมีการเสียดสีทำให้
ความเป็นฉนวนของสายหรือท่อ พี วี ซี ที่เราหุ้มหุ้มหุ้มสายกราวไว้เนี่ยมันชำรุดลงเนี่ยครับ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน